ปทุมราชกลับบ้านเกิดนะคะที่จังหวัดอำนาจเจริญใช่ไหม
ไปทำบุญสนุกสนานมากมายเลย

เราชาวนาอยู่กับควาย
พอหมดงานไทยเราขี่หลังควายชมทุ่ง
อะไรประมาณนั้น

ก่อนไปเลี้ยงควายก็รำเบิกเนตรก่อนสักหนึ่งที เออ เก้าสาม ชับชับถอยสี่ชับชับเออนะ คะแหมสุดยอดเลยล่าสุดเนี่ยขอวางไมค์แป๊บหนึ่งมาเลี้ยง เขาจะเดิน ถึงที่หมายไหม อ๋อ ถอยสี่เออ

แล้วเบิ้ลบอกว่าน้องควายตัวนี้ชื่อเปเล่เป็นควายที่ซื้อมาเพื่อ
ไว้ขี่โดยเฉพาะ คือขี่ควายเหมือน อ๋อคือเขาคุ้นกันอยู่แล้ว
เปิดรถประทุนเลยจ้ะแบบว่าขี่ไปชมสวนชมข้าวชมนาไป
แล้วน้องไม่หงุดหงิดด้วยนะเนี่ยน้องดูเชื่องมาก
น้องฝึกมาเพื่อการขี่โดยเฉพาะ

คือน้องเนี่ยสังเกตไหมจะนิ่งมากนะคะ

ถ้ารู้มีคนขี่อยู่จะไม่เคลื่อนไหวเยอะ

กินย่าไปอะไรไปอุ้ยชิวเหลือเกินนะคะ
น้องเปเล่อันนี้จำชื่อเอาไว้
เผื่อจะเป็นดาวติ๊กต๊อกคนใหม่ก็ได้

แหมแสงแดดตอนกลางวันนะนะคุณผู้ชมค่ะ

ปะแป้งกันสักหน่อยนิดนึง

แหมเขาอยู่บ้านเขาเดี๋ยวก่อนนะ

ไหลมาขนาดนี้เดินเซขนาดนี้

มันม่วนมันม่วนความสุขมันมีกระจายทุกที่

คุณผู้ชมค่ะแหมน่ารักทีเดียวเต้นอยู่หน้ารถแห่เลยนะ

และที่สำคัญดูข้างหลังหลานก็วิ่งไป

น้องมินตาเอาชวนหลานมาเต้นด้วย

ฉันเห็นทะเบียนรถค่ะ ห้าสามไง
ไม่เลขข่าวที่ข่าวคุณ
ก็มีเลขห้านี่ ใช่เออ

นับจังหวะได้ไหมว่าเบิ้ลปฐุมราช

ถูศูนย์ศูนย์ห้าสามศูนย์ศูนย์ แล้วแต่นะ
จินตนาการล้ำเหลือเหลือเกิน